เขาให้ให้กัดลูกไม่ได้ให้กอด ไหนไหนไหนพี่ที มาเร็วไปเลยพี่ที เอ้ยแล้วแล้วแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ คอนโดสิพิธีห้างคอนโด ไม่มี มีแค่นี้ อะไหน

My God.
มันได้ น่ารักอะ เป็นไง

สองคนแล้วล่ะ ค่อยๆเดี๋ยวคน

เบาลูก กัดพี่ไบร์ทกัดพี่ไบร์ท เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กัดพี่ไบร์ท ไหนพี่พี่เลยมาพี่กัดพี่ไบร์ทเร็ว
อะไรอะลูก ยุงกัดเลยยุงกัดเลย อะไร

ไม่อ้อมค้อม อืม ชอบ
ตายแล้วเราอะ เคยได้ยินไหมเอาตัวเราไปอยู่ใน เอาตัวเราให้ให้เขาเห็นนะ ให้ไปอยู่ในที่ที่เขาอยู่พิธีเป็นแบบนี้ ใกล้ยังเนี่ยยังกี่โมงแล้วเนี่ย ไหนทำ ใหม่ เออไป ไปไป ไหน อายุงยุงบินไง เออ
ไม่กัดพี่ไปได้ไหม พี่ไปอยู่ไหน บินบินบินกัดเลยบินไปกัดเลยบินไปเลยยุ่งยุ่งบินไปเลย ไปบินบิน
ยุงยุงบินหน่อย ยุงยุงบิน บินไปเลย ยุงบินยังไงยุงบินยังไง เขาให้

ยแล้วแล้วแล้ว ได้อยู่ได้อยู่

คุณได้ น่ารักอะ เออเออเพราะว่ามัน

ขโมยขโมยดีกว่าขโมยไปวัน
ไม่มี มีแค่นี้ อะไหน
ลูกสะใภ้ แบบนี้นะ